จำคลิปที่เราเคยนำเสนอไปได้ไหมคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตลาดบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเศร้า
คุณตาคนหนึ่งวัยเก้าสิบกว่าแล้วคลิปนี้แหละค่ะ

ถอยรถของแกมาชนรถกระบะ
คือลักษณะรถกระบะก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรเยอะหรอกค่ะ

ลงมามาเอากุญแจรถของคุณตาไป
พอเอากุญแจรถของคุณตาไปเสร็จปุ๊บ

สุดท้ายคนขับรถกระบะเนี่ยผลักคุณตา
กว่าวันอันนี้ไงจังหวะนี้
กว่าวันล่าสุดเมื่อวานนี้เป็นข่าวเศร้านะคะ
เพราะว่าคุณตาชื่อว่าคุณตาบัญชาวัยเก้าสิบสองปีท่านเสียชี
วิตไปแล้วค่ะท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทชะนันทรคำเกตเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนาย นันมนัสสิริวัฒนสกุล
หรือว่านายแบงค์อายุยี่สิบแปดปีนายคนนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เห็นบอกว่าเป็นลูกตำรวจด้วยเพราะฉะนั้นผู้กำกับในท้องที่
ยืนยันมาแล้วนะคะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นลูกชายของตำรวจ
แต่จะให้ความเป็นธรรมกับคุณตาผู้เสียชีวิตอย่างแน่นอน
เจ้าของคดีพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกว่า
ต้องมีการไปแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายโทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปี
แก่นายแบงค์คนนี้ที่เรือนจำกลางฉะเชิงเศร้า
เพราะตอนนี้นายแบงค์ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางฉะเชิงเซานะคะ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตญาติบอกว่าขอนำศพส่งไปที่นิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งอยากจะผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปบ้านของคุณตาผู้เสียชีวิต
พบว่าประตูหน้าบ้านเนี่ยล็อกเอาไว้นะคะแล้วก็มาทราบว่าลูกชายของคุณตาเนี่ย
เดินทางมาติดต่อที่วัดถวินศิลามงคลตำบลท่าไข่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
เพื่อนำร่างของคุณพ่อ มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่วัดนี้แหละค่ะ
เนื่องจากว่าอยู่ที่วัดเนี่ยสะดวกในการเดินทางมากกว่า
เพราะตอนนี้คุณแม่ก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรเช่นเดียวกันนะคะ
สะดวกมากกว่าและตอนนี้คุณแม่ก็ไม่ทราบด้วยว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตแล้ว